แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่ให้ไปตามน้องที่บ้านอันนี้

ก็ได้ฮะเมื่อวานหมอภาคเขากลับค่ายแล้วนะ

ดังนั้นค่ะสื่ออย่างเราอย่างไทยรัฐทีวี

ไปดูซิว่าการทำงานวันแรกของหมอภาคเนี่ยมีมีผู้ใต้บังคับบัญชา มาต้อนรับยังไงหมอภาคกินอะไร มาต้อนรับยังไงแต่ผมว่าคุณอาริยาอาจจะไม่ตามว่าเอ๊ะใครมาต้อนรับอะไรเพราะคุณอาริยาเพิ่งบ่นก่อนที่
คำถามต่างๆ นี่ก็ยิ่งเท่ เมื่อวานนี้ไปดูวันแรกของการไปทำงานก็ยังเท่เลย เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะ โดยเมื่อวานนี้นายวิเชียร
จันทรโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยก็เป็นประธานในการ
ประชุมเพื่อที่จะมอบรางวัลตอบแทนความเสียสละ
แล้วก็ยกย่องเชิดชูเกียรติให้กับพันโทนายแพทย์ภาคโลหารชุน

รวมถึงนักประดาน้ำมูลนิธิพุทธธรรมการกุศลฮุกสามหนึ่งนครราชสีมา

แล้วก็ยังมีหน่วยซิลนอกราชการที่อยู่ในพื้นที่ของโคราช

เบื้องต้นก็คาดว่ากิจกรรมจะจัดบริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี
กลางเมืองโคราชเลย ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้
ส่วนทางด้านทหารเสนารักษ์ที่๓
ค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ก็มีการจัดพิธีต้อนรับหมอภาค
ที่เดินทางกลับไปทำงานเมื่อวานนี้เนี่ยนะ
หมอภาคไปทำงานวันแรกแล้วก็มีพิธีต้อนรับอย่างอบอุ่นเลยค่ะ
ซึ่งหมอภาคก็มีการเล่าถึงบรรยากาศ

เขาไปทั้งกินทั้งนอนอยู่กับน้องเก้าวันเลยนะคะ
ก็บอกว่าประเมินสภาพจิตใจของน้องตั้งแต่เข้าไปตอนแรกแล้ว
หมอภาคก็เห็นเลยว่าน้องกำลังใจดีเยี่ยมจริง
แล้วก็โค้ชเอกก็มีการอบรมสั่งสอน

คุณจำได้ไหมล่ะวันก่อนหมอภาคเขาก็ยังโพสต์
ว่าเด็กพอกินเสร็จแล้วก็ทิ้งขยะลงในถุงดำ
โค้ชก็ยังสอนอีกด้วยบอกว่าไม่ให้เอาของอะไรออกมานอกถ้ำ

หากขาดใครคนใดคนหนึ่งภารกิจครั้งนี้จะไม่สำเร็จ
ที่ผมประทับใจเด็กทุกคนที่ติดในถ้ำหลวง
เพราะว่าทุกคนมีความใสซื่อเดียงสาตามภาษาเด็ก

และสิ่งที่ประทับใจมากก็คือทุกคนเป็นคนมีระเบียบวินัย
ส่วนโค้ชเอกเองเป็นคนที่มีจิตใจดีมากรักเด็ก

คืออายุ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ปีแต่สามารถเป็นศูนย์รวมจิตใจของเด็กๆได้ดี
มีการอบรมสั่งสอนเด็กเรื่องของการแบ่งปันกัน

โค้ชเอกเป็นคนที่เสียสละที่ไม่พูดอะไร
ใช่ค่ะ คือโค้ชเอกเนี่ยเอาอาหารให้น้องๆเนี่ยได้กินก่อนตลอดเออนะ
โค้ชเอกแทบจะไม่ได้กินคือขอให้เด็กอิ่มก่อน
แล้วก็ยอมรับด้วยว่าโค้ชเอกเป็นคนที่มีจิตใจดีมากจริง

ทำให้เด็กเองก็มีขวัญแล้วก็กำลังใจ

หมอภาคคะตอนที่น้องเขาอยู่ในถ้ำกันเนี่ย

น้องเขาคุยกันเรื่องสร้างสรรค์ทั้งนั้นเลย
อย่างเช่นจะไปออกไปแล้วจะไปเที่ยวที่ไหนดี
อันนี้ก็ทำให้น้องมีกำลังใจไงว่าฉันจะได้ออกแล้วฉันจะไปไหนดี
จะไปกินอะไรกันดีไปเที่ยวที่ไหนกันดี
แต่ก็มีสิ่งที่น้องเขากังวลเหมือนกันเขาก็กังวลเรื่องการบ้าน
เขากลัวว่าจะตามงานต่างไม่ทัน
อันนี้ที่หมอภาคบอกแล้วก็หมอภาคเขาก็บอกด้วยนะคะ
ยินดีกับน้องๆทีมหมูป่าเพราะว่าจะได้กลับบ้านและวันนี้เนี่ยแหละ
เดี๋ยวไปฟังกันหน่อยว่าหมอภาคพูดเรื่องนี้ยังไงกันบ้าง ครับ

เขาบอกว่าหมอภาคเป็นอะไรนะ
หมอทหารที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี
แล้วก็เป็นฮีโร่หมอภาคพูดถึงเรื่องนี้อย่างไรนะครับ
เหตุการณ์นี้ก็เหมือนกับการเล่นการต่อภาพจิ๊กซอว์
ชิ้นส่วนของจิ๊กซอว์ทุกชิ้นส่วนเนี่ยมันมีความสำคัญมาก
ถ้าขาดไปชิ้นหนึ่งมันก็เป็นภาพที่สมบูรณ์ไม่ได้
ผมก็เป็นแค่จิ๊กซอว์ เล็กๆส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
ที่ได้รับมอบหมายหน้าที่เข้าไปดูแลเด็กตรงนั้น
แต่ทุกคนเนี่ยมีความสำคัญทั้งหมด
ภารกิจจะไม่สำเร็จเลยถ้าขาดคนใดคนหนึ่งไป
รวมทั้งพี่น้องชาวไทยด้วยที่คอยให้กำลังใจ
ก็เป็น รวมอยู่ในภาพจิ๊กซอว์ทั้งหมดเลย
นี่แหละครับหมอภาคบอกว่าส่วนที่มีคนพูดว่า
ผมเป็นหมอที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตะพีนั้น
ขอขอบคุณที่ตั้งฉายาให้
แต่ผมไม่ใช่คนที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตะพี
และไม่อยากให้ใครมองว่าเป็นอะไรเป็นที่สุดอะไร
เพราะมันไม่มีคำว่าที่สุดจริงครับ
นี่แต่หมอภาคบอกด้วยนะบอกว่าถ้าเกิดว่าผมเนี่ย
สามารถที่จะบอกไปถึงจ่าแซมได้
ผมจะบอกดังเลยว่าจ่าแซมนี่แหละเป็นฮีโร่
อยู่ในดวงใจของคนทั้งโลก
เพราะว่าจ่าแซมได้รับมอบหมายภารกิจนี้
ก็คือไปวางถังอากาศในถ้ำที่จุดต่าง

ก็จะทำให้ภารกิจนี้มันไม่มีทางสำเร็จได้เลยนะคุณ
เพราะว่าในถ้ำก็ต้องการถังออกซิเจนเป็นจำนวนมาก
แล้วก็การสูญเสียครั้งนี้ถือว่าเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่
อย่างหมอภาคเองก็มีโอกาสได้พูดคุย
กับทางด้านผบหน่วยซีลพลเรือตรีอาภากรอยู่คงแก้วเนี่ยนะคะซึ่งท่านก็บอกว่าการสูญเสียครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการเสียสละครั้งยิ่งใหญ่เป็นการเสียชีวิตที่มีเกียรติแล้วก็สมศักดิ์ศรีของมนุษย์กบมาก ที่สุดนะคะ อืมหมอภาคก็เลยบอกว่าอยากให้น้อง
ได้เห็นถึงความเสียสละของพี่น้องชาวไทยทุกคนครั้งนี้
ทำให้น้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ยอดเยี่ยม
และให้เป็นบุคลากรที่สำคัญของประเทศชาติต่อไปนะครับ

หมอภาคก็จะเดินทางกลับไปที่เชียงรายอีกครั้งใช่ไหมครับ?

เดี๋ยวผมทำงานหลังจากนี้เสร็จแล้วแป๊บนึงนะ

เพราะว่าคาดว่าวันนี้ช่วงเย็นเนี่ย
แหมก็ใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำกันมาเป็นสัปดาห์เหมือนกันนะครับ ค่ะ